รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ซ้ายอ่อนแรงมาตั้งแต่สองขวบครึ่ง

ขาก็จะไม่มีแรงไปเลยข้างหนึ่ง

ไปไหนก็ต้องนั่งรถเข็นนะคะ

สมองเขาจะช้าตอนกลางคืนเขานอนเขาก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
ถึงเขาจะพิการแต่หนูก็รักเขาค่ะ

ถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งไป

เพราะมันเป็นเหมือนแรงผลักดันให้กันทุกวันนี้

แม่ได้ยินเสียงเพลงนี้นะครับ
เป็นเพลงเดียวไม่มีที่อื่นแน่นอนนะครับ
นอกจากเราสองคนมาพร้อมเพลงนี้

มาให้คุณผู้ชมได้พบได้สัมผัส

สู้ชีวิต ช่วงพิเศษของเราวันนี้

แล้วก็มีน้องคนหนึ่งก็เลี้ยงลูกมาด้วยตัวเอง
คุณพ่อด้วยส้มตำก็ขายได้ไม่ค่อยดี
สุดท้ายก็มาร้องเพลง

ชีวิตของพี่นิ่มจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน
คุณผู้ชมไปดูกันค่ะ ครับ
สวัสดีค่ะ นิ่มค่ะ
เคยไปออกรายการร้องได้ให้ล้านไทยรัฐนะคะ

หลังจากได้เงินจากรายการมาสามแสน
ใช้หนี้แล้วก็จัดสรรปันส่วน

ได้ทำเลใหม่ได้ร้านใหม่

ที่เห็นเราลำบาก

บริจาคโต๊ะเก้าอี้ตู้เย็นทีวี

เรื่องสุขภาพของน้องบิ๊กนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มีเงินพาไป
โรงพยาบาลรักษาต่อเนื่องตลอด
คุณตาก็เหมือนกันตอนนี้คุณตาก็แฮปปี้

เพราะว่าคุณตาเพิ่งไปเที่ยวกลับมา

ฝากบอกคุณเป๊กกี้กับคุณป่าด้วยนะคะ
ขอบคุณกำลังใจและอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นวันนั้น

กล้าสู้กล้าร้องหายตื่นเต้น

ถ้าผ่านมาเมื่อไหร่มาทานร้านนิ่มมั่งนะคะ
อย่าลืมแวะมาทานส้มตำเงินแสนของพี่นิ่มนะคะ
รับรองแซ่บเวอร์ค่ะ
นี่นะชีวิตเปลี่ยนไปเรียกว่าโอ้โห

ก็ยินดีกับคุณนิ่มด้วยนะครับ
ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
เราก็ยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้มันดีขึ้นกว่านี้ต่อกันไป ค่ะ
เราอยากให้คนไทยทุกคนค่ะมีชีวิตที่ดีขึ้น
โดยเฉพาะคนรากย่าคนที่ตกอยู่ในสภาวะลำบาก

พร้อมต้อนรับทุกท่านและตอนนี้วันนี้
เราก็พร้อมที่จะต้อนรับอีกหนึ่งท่านนะคะในรายการร้องได้ให้ล้าน
แต่ว่าก่อนจะพบกับเธอคนนั้นไปชมภาพชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ

ชื่อรัชนีนามสกุลแจ่มสว่าง ชื่อเล่นชื่อตุ่ม อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
ทุกวันนี้เช่าบ้านอยู่แถวสุขสวัสดิ์สิบสี่หลังวัดนาคนิมิตรค่ะ

เช่าบ้านเดือนละพันสามค่ะ
เบ็ดเสร็จรวมค่าน้ำค่าไฟก็ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ตุ่มเป็นคนพิการค่ะขาซ้ายอ่อนแรงมาตั้งแต่สองขวบครึ่ง

ขาก็จะไม่มีแรงไปเลยข้างหนึ่ง

ไปไหนก็ต้องนั่งรถเข็นนะคะ
ตอนนี้เป็นโรคความดันสูงอยู่โรคหนึ่งค่ะ
ความดันนี่จะเหยียบสองร้อยแทบทุกวัน
เดือนที่ผ่านมาไม่รู้ขาซ้ายเป็นไรค่ะ

หมอเขาก็ได้คว้าแล้วแผลมันก็จะเป็นหลุม
แผลตรงข้างก็เขาก็เลาะหนังเก่าออกมามันพอง

พอทำงานก็ต้องแบบเช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องไปล้างแผลก่อนเข้างาน
ต้องเสียค่ารถไปกลับวันละสองร้อย
แล้วก็ถ้าเกิดกลับมาไม่ทันงานก็โดนหักค่ารายได้อีก
แล้วก็ถ้าเกิดยามที่เขาใส่แผลหมดเราก็ต้องซื้อของเราเอง
ทุกวันนี้หนูทำงานอยู่บริษัทฮานาบิชีค่ะ
ตำแหน่งผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า

เขาคอยทำหน้าที่ยกงานที่หนูใส่เสร็จแล้วก็ยกขึ้นเลส

เขาก็จะเป็นหน้าที่เดินไปเบิกเดินไปทำ
ช่วงเวลาไปทำงานเขาก็จะเข็นหนูไปจากที่บ้านเช่า

สั่งงานก็คือบอกว่าต้องย้ำหลายๆรอบ
ตอนกลางคืนเขานอนเขาก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ

คืออยู่โรงงานเก่าเขาคือแบบว่า
นอนอยู่เราไม่ได้ใส่เครื่องคือเขาก็
น็อกไปแล้วก็ส่งโรงพยาบาล

ท่อหน้ากากที่เขาใส่ตอนกลางคืนก็คือมัน

ก็ต้องซื้ออีก สองพัน กว่าบาท

หนูไปนอนโรงพยาบาลเขาก็ไปเฝ้าหนู
ทุกเที่ยงเขาก็ลางานไปดูแลหนูไปอะไรหนู
ถ้าเกิดหนูไม่ได้เขาหนูก็เข้าห้องน้ำเองอะไร
เองไม่ได้ช่วงเวลาอยู่โรงพยาบาลสิบห้าวันนะคะ
เราอยู่กันมาสองคนก็ไม่มีใคร
ถ้าเกิดไม่มีเขาเราก็อยู่ไม่ได้

เพราะเขาก็ช่วยหนูเหลือหนูเขาไม่เคยรังเกียจหนูเลยค่ะ
หนูไปไหนเขาก็พาหนูไปตลอด
ตอนนี้รถเข็นมีปัญหาค่ะ
เบรกก็เบรกไม่อยู่แล้วก็ตรงข้างๆล้อก็ แตกไปหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ช่วงพักเท้าก็บางทีก็หลุดลงมา

กู้เอามาใช้จ่ายเพื่อรักษาตัว
ตอนนอนโรงพยาบาลค่ะเพราะนอนโรงพยาบาลก็สิบห้าวัน

ที่เหลือก็จะได้เอาไปทำทุน
อยากจะขายลอตเตอรี่ค่ะ

เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้ มีเงินสำรอง
ตอนนี้ตัวเราก็แย่แฟนก็แย่
ถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งไป

เพราะมันเป็นเหมือนแรงผลักดันให้กันทุกวันนี้
อยากขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาที่ไม่เคยรังเกียจกัน

สาวพิการผู้มีรักเป็นแรงใจครับ
ฮึบ
มาพวกเราอึ๊บ อึ๊บโอเค
ป่าระวังค่ะ ขอต้อนรับคุณตุ่มนะครับ

ก็คู่ชีวิตของคุณตุ่มที่เห็นในภาพคุณอาร์ตนะครับ
วันนี้มาทำหน้าที่บังคับรถคันนี้ด้วย
ตอนแรกเราจะให้คุณอาร์ตนั่งอยู่ข้างล่างก่อนมา
เดี๋ยวไม่มีใครรู้จักการใช้รถดีเท่ากับคุณอาร์ต

ค่ะคุณอาร์ต เดี๋ยวเป๊กจะให้คุณอาร์ตไปนั่งตรงเก้าอี้ตัวขาวก่อน

วันนี้เราก็ยังมีอีกท่านหนึ่งนะครับ
เป็นเพื่อนร่วมงานของทั้งคุณตุ่มและคุณอาร์ตที่โรงงานนะครับ
ขอต้อนรับคุณป้าศรีนะครับสวัสดีครับ
คุณตุ่มนี่ก็ เรียกได้ว่า
มีคุณอาร์ตนี่แหละที่คอยเป็นพลังผลักดัน

ไปไหนก็ต้องมีคุณอาร์ตต้องผลักดันไป
ถ้าไม่มีเขาสักคนนึงนี่แย่เลยเหมือนกันนะ

ทางโทรศัพท์แต่ก่อนสมัยก่อนที่มันมีเล่นโทรเป็นห้องแชทอะค่ะ จ้ะ
ก็เลยกดเข้าไปแล้วก็ไปเจอเขา

แรกที่ไหน ที่หน้า

ตุ่มเจอเขาครั้งแรกตอนนั้นพี่ตุ่มรู้สึกยังไง?
ก็เห็นเขาก็ตอนแรกก็กลัวอยู่ค่ะ
ก็รู้สึกดีครับ
แล้วพี่ตุ่มได้ถามพี่อาร์ตไหมว่า
พี่ตุ่มเป็นอย่างนี้คบพี่ตุ่มได้ไหม

เขาว่าไงคะ ถามว่าเป็นอย่างนี้รับได้หรือไม่รังเกียจแล้วเขาก็บอกว่าไม่รังเกียจ ทำไมถึงไม่รังเกียจคะพี่อาร์ต ก็ผมรับเขาได้ครับ พาเขาไปทำอะไรหลังจากเจอกันเดทแรก

อืมต้องแมนอย่างนี้
ตกลงเป็นแฟนกันนี่ก็ผ่านมาใช้เวลามาเป็นสิบปี
ชีวิตก็ดีบ้างลำบากบ้างอะไรมาด้วยกัน

ตั้งแต่ คบกันมาสิบกว่าปี สิบกว่าปีแล้วค่ะ
คุณตุ่มกับคุณอาร์ตความรักของทั้งคู่คืออะไร?
คือเป็นแรงผลักดันของกันและกันค่ะ

เราทำงานตอนเช้าเขาก็จะเข็นหนูไปทำงานทุกวัน

อยู่โรงพยาบาลเขาก็ไปเฝ้าสิบห้าวัน
ครึ่งวันเขาก็ต้องลางานไป

รักตรงที่เขาเอาใจผมครับ
ชักอยากจะรู้ว่าคุณตุ่มเขาเอาใจคุณอาร์ตยังไงบ้าง
ก็คือเวลาผมอยากได้อะไรเขาก็ซื้อให้
แล้วเวลาผมจะกินอะไรเขาก็พาผมไปกิน

ผมชอบพวก ตุ๊กตามาประดับห้องครับ

ตานะเห็นอย่างนี้เป็นคนชอบตุ๊กตา
รู้มาว่าชอบฮาโลคิตตี้

คุณตุ่ม เรา มีปัญหาอะไรบ้างในร่างกาย
ขาซ้ายอ่อนแรงมาตั้งแต่สองขวบครึ่ง สองขวบ

ยายเขาบอกว่ากลับมาแล้วมันก็ไม่มีแรง
เป็นเพราะว่าความผิดพลาดจากการฉีดยา
งั้นก็หมายความว่าคุณตุ่มโตมาปุ๊บก็รับสภาพเลยว่าเรา เดินไม่ได้ เดินไม่ได้
พอเรารู้ว่าเราเดินไม่ได้ปุ๊บทีนี้ก็นั่งรถมาอะไรมาสุขภาพอย่างอื่นที่ตามมาด้วย
ก็คือมีขาติดเชื้อมาปีนี้ค่ะที่เป็นเยอะที่สุด
อันนี้คือคืออันนี้ใช่ไหมครับที่พันผ้าไว้โทษนะครับคุณตุ๊กนี่คือมันติดเชื้อ
แล้วหมอคว้านเนื้อออกไปเพื่อไปอะไรไปตรวจดูหรือ
ควันเพื่อให้น้ำในขาที่มันไม่ดีระบาย
ให้น้ำมันออกไป ระบายน้ำในนี้ออก ไปอ๋อ มันบวมโทษนะฮะ อุ้ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนจะบวมเยอะกว่านี้ มันเป็นเหมือนมันมีน้ำอยู่ข้างใน
ดึงเหรอ โอ้ แล้วข้างนี้ ใช้ได้ปกติเพียงแต่ว่าเราน้ำหนักตัวเยอะ ดึงดึงดึง ไม่เป็นค่ะ
ก็จำเป็นเวลาไปไหนก็ต้องแทกเอาปัญหาอื่นอีกที่เราเป็นในร่างกายเป็นอะไรอีกพี่ตุ่ม
ความดันสูงแล้วก็ ความดันอันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะขอหันให้คุณผู้ชมเห็นนิดนึง
มันแตกหมดแล้วค่ะมันคือตอนเนี้ย ใหญ่กว่ารถแล้วเนี่ยมันเบียดเบียดอยู่อย่างนี้ตรงนี้เป็นแผลไหมฮะ ตัวพี่ตุ่มใหญ่กว่ารถเข็น
ก็มีเป็นรอยมั่งอะค่ะเวลาเข็นต้องคอยดันเข้ามาอย่างนี้
โอ้โหนี่มันโดนตรงนี้แล้วเนี่ยฮะเนี่ย
พี่ตุ่มเขามีรถที่ใหญ่กว่านี้ไหม
มีค่ะเพราะเขาบอกว่ารถคันนี้มันหมดคุณภาพแล้วด้วยมันเก่าหลายปี

ทีนี้ปัญหาเลยนะตอนนี้ตัวใหญ่กว่ารถขาเจาะน้ำทีนี้หมอบอกกี่วันถึงหายพี่ตุ๋ม
ยังไม่มีกำหนดค่ะต้องไปล้างแผลอย่างนี้ตลอดไปจนกว่าแผลมันจะปิดของมันเองค่ะ
กิจวัตรประจำวันที่ต้องไปที่ต้องดูแลเขาเนี่ยทำอะไรบ้างกับเขา
เช้าขึ้นมาคือหกโมงก็ต้องไปล้างแผลที่โรงพยาบาล

โมงก็คือต้องกลับเข้ามาให้ทันเวลางาน
ไปแท็กซี่วันหนึ่งกี่บาทไปกลับ
ถ้าเกิดรถไม่ติดก็ไปกลับ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ได้ค่ะ

ไม่เสียค่ะจะเสียค่ายาใส่
เวลาถ้าเกิดยาหมดเราก็เสียหลอดละสองร้อย
เป็นยานอกเหนือจากโปรแกรมสามสิบบาท

ก็โดยมีคุณอาร์ตเนี่ยเป็นผู้ติดตามไปตลอด
เช้าคือมีหน้าที่ไปไปหาหมอก่อนทุกวัน

เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าทำงานครึ่งวัน
ถ้าเกิดไม่ทันก็ต้องครึ่งวัน ถ้าเกิดทันก็คือ
โทรมาบอกหัวหน้าก่อนแล้วก็ รีบทำเวลาให้ไวที่สุด

พี่ตุ่มทำงานอยู่ฮานาบิชิมากี่ปี?

กว่าทีนี้เขารับสองคนเลยไหมตอนไปสมัคร

ก็คือยังเห็นคุณค่าของความเป็นคนของคุณตุ่มอยู่
คุณตุ่มยังทำงานได้ถึงแม้จะเดินไหนไม่ได้
แต่ว่างานที่ใช้ต้องใช้สมาธิใช้ความละเอียดนะฮะ
การประกอบพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะใช้ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่

เคยไปถามแล้วห้าพันกว่าค่ะ

ทำงานกันสองคน ได้ตังค์กี่บาทเดือนหนึ่ง
สองคนก็ตกเดือนละเจ็ดพันนะคะ

แต่ก็มาช่วงนี้มาลำบากช่วงที่รักนอนโรงพยาบาลรักษาค่ะ

ช่วงที่เอามารักษาแค่นั้นมีอยู่หมื่นกว่าบาท
นอกจากพี่ตุ่มป่วยมีปัญหาเรื่องขานะตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อาร์ตเองเขาก็มีปัญหาเหมือนกันเห็นในภาพชีวิตเขา
ตอนนอนเขาก็ไม่ปกติ

เขานอนได้แต่ต้องคอยลุ้นว่าเขาจะหยุดหายใจนะตอนไหน
เขาคือถ้าไม่ใส่ออกซิเจนก็ต้องลุ้นว่าวันรุ่งขึ้นจะตื่นหรือเปล่าอย่างนี้หรือ ค่ะ บางทีก็เล็บเขียวก็มี คืออะไรคะ เขาเหมือนขาดออกซิเจนเลยไม่รู้ว่าเขาชอบเป็นแบบเล็บเขาจะเขียวๆค่ะ ตอนกลางคืน ณตอนกลางวัน
ค่ะเวลานอน แล้วก็มีฉี่รถอะไรอย่างนี้จะเป็นอยู่ ม่วง ก็เลยต้องใช้ออกซิเจนเข้าไปช่วย

ตอนนี้เครื่องมีปัญหามีปัญหายังไงเครื่องพี่ตุ่ม
คอบหน้ากากเขาตรงนี้แตกหมดแล้วแล้วตรงยางก็ขาด

ก็ใช้มาหลายปีแล้วค่ะต้องตอนนี้ก็เอาคอสเทปปิดให้เขาอยู่
หมดอายุพอกับรถเข็นพี่ตุ่มเลยตอนนี้คือ

นะครับแสดงว่าชอบจริงๆตัวนี้ไม่มีปัญหาที่มีปัญหาคือตัวนี้
อันนี้ก็คือท่อที่ต่อเข้ากับเครื่องแต่ตัวนี้มีพันพัสเตอร์แผ่ไว้ด้วย
ก็คือตัวหน้ากากที่ครอบจมูก มันรั่ว มันรั่วก็น่าจะเกิดจากการใช้งานนานแหละครับ ค่ะ ค่ะมันรั่ว
เปลี่ยนนี่คือต้องเปลี่ยนทั้งเส้นทั้งเส้นเส้นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
เสร็จแล้วเขาบอกประมาณหกพันกว่าบาทได้ค่ะ
พอกับค่ารถเข็นเลยนะโอ้เนี่ยพอกับค่ารถเข็นเลย

ก็ผมเคยคุยกับเขาหลายครั้งแล้วว่าถ้ายังไม่มีเงินก็ยังไม่ต้องซื้อ
ถ้าเกิดจะเอาก็ต้องเอารถเข็นก่อน

ผมก็เป็นเหมือนพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ

ถ้าชีวิตนี้พี่อาร์ตไม่มีพี่ตุ่มพี่อาร์ตจะทำยังไง

อีกคนนึงเลยที่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้

นี่วันนี้มีพยานรักมาด้วย จากผู้รู้เห็นว่าชีวิตรักของสองคนนี้เขาเป็นยังไง

พอพูดเขาก็เข้ากันได้
ก็รักนับถือกันสงสารเขาเลยค่ะ
เป็นฮีโร่สำหรับคู่รักคู่นี้

เขาไม่มีตังค์แล้วป้าศรีช่วยเขายังไงไปเรียรายตังค์คน
เขาไปโรงพยาบาลแล้วก็โทรมาว่าหนูไม่มีเงินซื้อยานอก
อันนี้ก็มาบอกก็เลยไปปรึกษากับเพื่อน
เพื่อนก็เลยไปคุยกับผู้จัดการฝ่ายผลิต
ฝ่ายผลิตก็เลยทำกล่องบริจาคให้
ก็เลยขึ้นไปบอกฝ่ายบุคคลกลัวเขาว่าเนอะ
ฝ่ายบุคคลก็ว่ารับทราบ
ก็เลยพากันเดินไปเรียรัย
เข้าไปในออฟฟิศด้วย
ให้คนละร้อยสองร้อยไปพูดว่า
ช่วยบริจาคให้ตุ่มหน่อยมันไม่มีเงินซื้อยามารักษามันเป็นยานอกประเด็นในโรงพยาบาล
ป้าศรีจ๋าด้วยอำนาจของความคิดดีบุญดีของป้าศรี
ขอให้ป้าศรีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะจ๊ะ
จากป้าศรีแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนในโรงงานทุกคนนะคะ
ที่ช่วยกันใครมีก็ร้อยหนึ่งใครไม่มีก็ยี่สิบ

วันนั้นรวมตังค์กันแล้วได้มากี่บาทพี่ตุ่ม
ก็คือเงิน สามพันแปดร้อย
ตรงนั้นคือดีอยู่เลยไหมสำหรับเราพี่ตุ่ม

อันนี้ก็หมดเงินอีกแล้วตุ่มมา
ป้าว่าไปสมัครร้องเพลงอันนี้เผื่อมันได้

วันนี้มาถึงเวทีเราแล้วพี่ตุ่มต้องใช้ความสามารถในด้านการร้องเพลงทั้งหมด
ที่มีทุ่มเทกันอย่างสุดชีวิตเลยเพื่อจะให้ได้
ไม่ว่าจะเป็นรถเข็น สายออกซิเจน
หรือว่าอื่นที่อยากจะได้
วันนี้ เรามีให้ หนึ่งล้านบาท จากไทยรัฐทีวีนะฮะ
ถ้าทำได้ร้องสิบเพลงเนื้อถูกต้องหมด

คุณตุ่มต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

หกหมื่น
สมมุติได้หกหมื่นทำอะไรได้บ้างคุณตุ่ม
ซื้อเครื่องออกซิเจนให้เขาแล้วก็ ซื้อรถเข็นตัวเอง
ครับอันนี้เรื่องจำเป็นทั้งสองคนอันนี้เห็นด้วย
ส่วนหนึ่งก็ไปใช้หนี้ที่มารักษา

ก็ที่เหลือกว่าว่าจะไปทำทุนขายลอตเตอรี่ค่ะ
จะได้มีทุนต่อขึ้นมายามเจ็บป่วยจะได้มีเงินรักษา
ก่อนจะฟังอินโทรพี่อาร์ต มาใกล้พี่ตุ่มหน่อยมาให้กำลังใจ
เชิญครับ มา เชิญครับ

คุณอาร์ตเนี่ยนะฮะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนอกจาก จะช่วยคุณตุ่มและคุณอาร์ตเนี่ย
ยังเป็นจิตอาสาทำงานกับร่วมกระตันอยู่ด้วยใช่ไหมครับ

เป็นกำลังใจทำอะไรได้มั่งหอมแก้มได้ไหมหอมแก้ม

ก็หอมเขาตั้งแต่วันที่เขานอนโรงพยาบาล สิบห้าวัน

ภูมิใจครับ

พี่อาร์ตต้องก้มตัวไปให้พี่ตุ่มหอมพี่อาร์ตมั่ง
ตาเยิ้มเลยนะปั๊ก

โอเคนะโอ้โหหน้าแดงหน้าแดง เขินเขิน

เอาละครับเรามาเริ่มกันที่เพลงแรกนะครับเพลงที่หนึ่ง
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับอินโทรเพลงที่หนึ่งมาครับ
เพลงแรกมาแล้วเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทพี่ตุ่ม ได้ทั้งรถได้ทั้งสายออกซิเจน
ในเพลง เดียวเลย ร้องได้ ไหม ร้องได้ถูกทุกคำไหม ถ้าไม่ถูกใช้ตัวช่วยเลย ได้ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ

เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะครับต้องร้องอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์หยุดเพราะยังไม่มีเงินสะสมถ้าไม่มั่นใจ ใช้ตัวช่วยได้เลย
ไม่ใช้ ไม่

ทีนี้มันมีหกแผ่นป้ายคุณตุ่มเลือกได้สามแผ่นเลือกได้ทีละแผ่น

มาดูครับแผ่นที่หนึ่งที่คุณตุ่มเลือกนะครับก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำ
คิดว่า พอไหม

เอาละครับ มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

หรือพี่จ๋า
บอกว่าจะมาขอมัน
น้องนับวันตั้งตารอ
ความหวั่นไหว
หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ
รอเกอเหมือนสายบัว
น้องอายเขานัก
คนชักนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว
กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต